ว่าพอน้องลุ๊กเขาเป็นคนฮาไงล่าสุดพี่แจ๊กกะลีนค่ะไปเจอมาในงานบริจาคเลือด
บอกเลยลุคเนี่ยอุ้ยเขาหล่อเขาเข้ม แล้วก็ให้สัมภาษณ์แบบตรงไปตรงมาเขาน่าเอ็นดูเหมือนเคยเลยลุคเนี่ยบอกว่าตอนนี้
นั่นคือการรับติดตั้งแผงโซล่าเซลล์
อันนี้ดีมากเลยค่ะหนุ่มลุกค่ะลงทุนทำเองแบบเน้นทำไม่เน้นโปรโมท
เป็นคนอยู่เบื้องหลังนะจ๊ะอะไรประมาณนั้น
โดยหนุ่มลุคค่ะยังบอกด้วยว่าสูตรเด็ดในการควบคุมน้ำหนักให้หล่อล่ำไม่พุงป่อง
เฮ้ยได้ด้วยเหรอหุ่นล่ำแบบนี้สนุกกับการกินเหรอจ๊ะ
เขาบอกว่าเขาชอบกินก๋วยเตี๋ยวต้มยำโอ้โหคุณพลอยน่ากินไหมอะ
ชอบเหมือนเราเลยอะเนื้อคู่เราแน่เลยชอบกินเหมือนกัน
อะไรไม่เกี่ยวไหมเราก็ชอบเหมือนกันนะเชอรี่
โดยสูตรเฉพาะของหนุ่มลุกต้องใส่เลือดเข้าไปด้วย
เฮ้ยนะคะพูดถึงน้ำลายไหลเลยไปฟังหนุ่มลุกกันหน่อยค่ะ

ไม่เป็นไรครับ ใช่เพราะว่าเราไม่เราไม่ค่อยประกาศแบบใหญ่ๆว่าว่าเป็นอย่างนี้
เป็นธุรกิจเล่าให้ฟังเฉย ใช่ใช่
ช่วงนี้อินอินมากกับก๋วยเตี๋ยวต้มยำหมูสับใส่ตับด้วย

หนึ่ง อร่อย อร่อยแบบ โอ้
สองกินแล้วก็อิ่มอิ่มทันที

โอ๊ยตายแล้วลูกทุ่งญี่ปุ่นของเราจะติดใจติดใจต้มยำ

เขาโสดไงเออเห็นเธอ

พูดได้แค่โดเรมอนชิซุกะโนบิตะ
ชนะได้เป็นใจแอ้นพูดได้
เรื่องพวกนี้เก่งเลยนะไวเลยนะ